ปรากฏว่าพริตตี้สองคนมีเจ้าหน้าที่โทรมาบอกไง
ว่าติดโควิดร้อนตำรวจทั้งโรงพักสามสิบเก้านาย

ที่เขาบอกว่านี่เป็นภาพในงานปาร์ตี้
ครับ อันนี้คุณผู้ชมมีทั้งเป่าเค้กเต้นกันแล้วก็ถ่ายภาพหมู่

แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกันแบบนี้นะปาร์ตี้วันเกิดนะ
นี่อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลานะคะคุณผู้ชม
ทีนี้พอตีสี่วันที่สิบเจ็ดเมษา
ตำรวจโรงพักหาดใหญ่เขาก็ไปจับกลุ่มทั้งกลุ่มทั้งหมดเลย

เขาบุกเข้าไปที่บ้านที่จัดงานเลยนะฮะซึ่งเป็นบ้านเช่านะครับ
แล้วก็ตอนเข้าไปนะก็พบเจอคนที่อยู่ในงานปาร์ตี้
ส่วนใหญ่ก็คงง่วงแล้วล่ะนะฮะเพราะตีสี่แล้วก็หลับนะครับ
แต่บางคนก็ยังจับกลุ่มคุยกันดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลกันอยู่
ทั้ง ห้าสิบสาม คนนี้เนี่ยนะคะเป็นผู้หญิง สิบสี่ แล้วก็เป็นผู้ชายเนี่ย
ทีนี้ตำรวจก็นำตัวทั้งหมดเลยมาสอบสวนที่โรงพัก
นิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งแต่ตำรวจบอกว่าตอนไปเนี่ยนะฮะไม่พบว่าใส่ชุดคอสเพลย์แล้ว
แล้วก็ไม่พบว่ามีใครถอดเสื้อผ้าอะไร
แสดงว่าอาจจะเป็นแค่ปาร์ตี้วันเกิดไม่ได้มีเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์อะไรกันนะฮะ
ทีนี้ตอนที่แบบมาสอบปากคำอยู่เนี่ยค่ะมีพริตตี้คนนึงเนี่ยโรงพยาบาลโทรมาตอนนั้นเลยนะ
บอกว่าเธอเนี่ยติดโควิดแล้วพอเธอวางสายพริตตี้ที่นั่งข้าง
โรงพยาบาลเดียวกันก็โทรมาบอกว่าติดโควิดเหมือนกัน
ทีนี้ตำรวจก็แตกฮือก็ตกใจค่ะ
เพราะฉะนั้นตำรวจที่เข้าเวรสามสิบเก้านายวันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
เพราะว่าตอนที่ไปจับกลุ่มตัวมีการมาสอบสวนเนี่ยก็ถือว่าใกล้ชิด
ดังนั้นตำรวจสามสิบเก้านายก็ต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดนะคะ
ทีนี้พันตำรวจเอกคทาวุฒิธานีรัฐผู้กำกับสภ.หัดใหญ่เนี่ย
บอกว่าหลังจากที่รู้ว่ามีผู้ต้องหาติดเชื้อก็ให้ตำรวจไปตรวจนะ
ผลเนี่ยออกมาไม่ครบทั้ง สามสิบห้า นาย คือยังทั้ง สามสิบเก้า นายยังไม่ครบนะคะ
ส่วนคนที่ผลออกมาแล้วเนี่ยออกมาเป็นลบไม่มีเชื้อโควิด
แต่คุณบางทีมันตรวจรอบแรกมันยังไม่เจอไง จริง
ทีนี้ก็ต้องมีการกักตัวก่อนแล้วก็ดูอาการเพื่อความปลอดภัย
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือที่โรงพักที่สพหาดใหญ่
เขาก็ต้องฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดโรงพักทั้งหมดแล้วด้วย
ทีนี้ เมื่อคืนนี้ค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่หาดใหญ่เนี่ยนะคะก็มีการสนที่กำลังกัน
ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่อำเภอหัดใหญ่
ไปตรวจร้านชื่อว่าร้านเจ๊แดงเป็นร้านอาหารตามสั่ง
อยู่ริมถนนนิพัฒน์สงเคราะห์อยู่ใกล้กับวัดเกาะเสือ
เพราะว่าอะไรฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
คือขายสุราแล้วเปิดให้นั่งดื่มสุรากันภายในร้าน
ตอนนี้มันห้ามนี่คะนะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สีส้มหรือว่าสีแดงนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยจับกลุ่มทันที
จับกลุ่มเจ้าของร้านจับกลุ่มลูกค้าทั้งหมดห้าคน
แล้วก็มีหลักฐานเป็นขวดเหล้าเปล่าอีกเป็นจำนวนมากมีเงินสดด้วย
ก็คุมตัวทั้งห้าคนดำเนินคดีค่ะ
โดนเรื่องฝ่าพรกรฉุกเฉิน
ฝากคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดสงขลา
แล้วก็จำหน่ายสุราโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อนะคะ